น้องเป็นคนอายุน้อย อายุน้อยอยู่แต่ว่ามีความสามารถ เข้ามหาลัยเองแต่ความสามารถน้องล้นเหลือมากๆ คือล่าสุดคุณผู้ชมด้วยความดังเนี่ยค่ะ เธอมีดราม่ามาอีกแล้ว
ค่ะ หลังจากที่ตัวเธอแล้วก็เพื่อนๆในวง สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีค่ะ ปล่อยซิงเกิลล่าสุดนะคะ ชื่อเพลงว่าที่
บางคนก็ติติงล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
มีชาวเน็ตบางกลุ่มนะคะออกมาวิจารณ์ว่า
เอ๊ะทำไมทำนองเพลงนี้มันดันไปคล้ายเพลง
น้องมิลลิน้องมิลลิก็บอกว่าเออหนูก็เพิ่งทราบเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ตัวเธอเองยังไม่ทราบเลยนะคะว่าส่วนไหนในเพลงเนี่ยไปคล้ายกับเพลงนี้นะคะ
พร้อมกับขอบคุณแฟนเพลงที่แนะนำแล้วก็ติชมมาค่ะ
และก็ถือว่าเป็นส่วนที่จะทำให้เธอพัฒนาตัวเอง
ให้มีผลงานที่ปังกันต่อไปค่ะ
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะหนูเพิ่งจะมารู้วันนี้นี่แหละค่ะ
ตอนที่ทุกคนมาบอกว่าอ้อเหรอมันมันเหมือนกับอะไรนะ
Cruel Summer หนูต้องกลับไปฟังก่อนว่า
มีอะไรที่มันต่างมีอะไรที่มันเหมือนกันไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันอาจจะเป็นไปได้ที่ในความเหมือนกันแต่อาจจะไม่เหมือนกันมาก
อาจจะเหมือนกันนิดหน่อยต้องลองฟังดูค่ะไม่อยากตัดสินหลัง
หลังมามันก็ไม่ค่อยได้เป็นดราม่าที่กระทบกับหนูโดยตรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไม่ใช่การด่าทอทำให้เรารู้สึกแย่
แต่มันเป็นการวิจารณ์เพื่อทำให้เราแบบดีขึ้นมากกว่าค่ะ